ไปดูเหตุการณ์ที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคุณผู้ชมค่ะ
คนที่ก่อเหตุสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นลูกชายของตำรวจค่ะ
ซึ่งจับภรรยาขังเอาไว้ในบ้านนะคะแล้วก็ปิดประตูห้องทำร้ายร่างกายเธอนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องไปตกลงกันที่สถานีตำรวจ
ด้วยการที่ผู้ชายคนนี้ต้องก้มกราบแม่ยายนะคะ
ซึ่งแม่ยายบอกไม่ให้อภัยเด็ดขาดจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
คลิปนี้นี่มาครบเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่คุณเอเนี่ยโดนกระทำนะคะ
ที่ได้ยินเสียงร้องห้ามร้องห้ามก็คือญาติ
ญาติเนี่ยต้องคอยห้ามนะคะต้องคอยช่วยแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะ
คุณเอเนี่ยถูกในนัทซึ่งเป็นสามีทำร้ายร่างกายในห้องนอนนะคะ
ญาติห้ามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเนี่ยคุณเอเนี่ยวิ่งออกมานะคะจากห้องนอนไปหลบอีกห้องนึง
แล้วช่วงหลังของคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์
อันนั้นคือเสียงเครื่องตัดย่านะคะคือเธอเข้าไปก็ไปหลบแล้วปิดประตู
แต่ว่าในนัทเนี่ยเอาเครื่องตัดย่าคือขับเครื่องตัดย่าพยายามจะพังประตูเข้าไปจะตามเข้าไปทำร้ายอีก
จนตำรวจมาค่ะถึงได้คลี่คลายไปได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา คือคุณเอกับนายนัทเนี่ยอยู่กินกันมา แปด ปี
เธอบอกว่าโอ้โหแปดปีนี่ถูกทำร้ายมาตลอดแล้วปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยในนัทไปมีผู้หญิงอีกคนนึงพามาอยู่บ้านด้วย
คุณเอก็ไม่ไหวแล้วตัดสินใจขอเลิก พอไปบอกเลิกนายนัทก็ไม่พอใจจับเธอขัง แล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ครอบครัวก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อในนัทเป็นตำรวจก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คือต้องไปตกลงกันที่สอนอนะคะ
ในนัทเนี่ยไปกับแม่นะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็ลงนามในข้อตกลง
แล้วในนัทเองก็ก้มกราบขอโทษแม่ของคุณเอ
ยอมรับว่าทำผิดแล้วก็เป็นคนนอกใจนางเสาเอค่ะ
ถ้ามารบกวนก็เออ โอ้สร้างกันมาขนาดนี้นะเอง ช่างแล้วทำขนาดนี้ล่ะ เจ็ดปีทำมาขนาดนี้ทำตลอด นี่ที่สุดแล้ว ค่ะซึ่งคุณเอเองเนี่ยยืนยันไม่ขอกลับไปใช้ชีวิตคู่กับในนัทอีกนะคะ
ส่วนคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ย
ก็ให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ

คนต่างอยู่อะค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ไปวนเวียนตั้งสองรอบสามรอบ
ตอนช่วงเช้าสองโมงสามโมงเนี่ยค่ะ

เพราะว่าถ้าไปในอีก

ไม่รู้ศพก็จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้

ของนายนัทเนี่ยนะคะก็บอกว่ารักนางสาวเอเหมือนลูกสาวนะคะ
เพราะว่าอยู่กับลูกชายมาหลายปีแล้วก็เข้าใจฝ่ายหญิงเลย
เวลาที่ถูกลูกชายนอกใจเนี่ยลูกชายเนี่ยทำผิด

ตำรวจสพบ้านไผ่จะส่งเรื่องให้สพนศิลา
เพราะว่าเป็นจุดที่นางสาวเอถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
เรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะไปแจ้งความแล้วค่ะ